กลับมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ข้นนะคะพรุ่งนี้เลือกตั้งล่วงหน้า
สัปดาห์หน้าเลือกตั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ
ช่วงนี้ค่ะก็จะเห็นนโยบายที่บางพักอาจจะยังไม่ได้บอกก่อนหน้านี้
มาบอกช่วงท้ายบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะนโยบายประชานิยมหลายพักนะคะที่เราเห็นออกมา
เป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทอง
นี่ค่ะอย่างที่เห็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
แต่ละพักก็อาจจะใช้ชื่อไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ประชารัฐมั่งประชานิยมมั่งสวัสดิการ

มุมหนึ่งค่ะคนก็อาจจะมองว่าโอ้โหดี
ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นเงินเดือนจะเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ก็มีบางมุมที่บอกว่าโอ้โหมันจะทำได้จริงเหรอ
ถ้าทำได้จริงมันจะส่งผลกระทบกับประเทศไหมจะเกิดวิกฤตไหมเงินจะเฟ้อไหม
นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่ออกมาแสดงความเป็นห่วงเลยนะคะ
นโยบายของพักการเมืองแข่งกันเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำค่ะ
ปัจจุบันวันละสามร้อยบาทโอ้โหสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทต่อวันเนี่ย
มิ่งขวัญบอกว่าถ้าทำจริงนะจะเกิดภาวะเงินเฟ้อในประเทศอย่างรุนแรง
อาจจะเหมือนวิกฤตในประเทศเวเนซูเวล่าเลยด้วยซ้ำ
ที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักอยู่ตอนนี้
ถ้าเกิดเกิดขึ้นได้จริงค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะ
เตรียมควักสตางค์กินก๋วยเตี๋ยวชามละร้อยกันได้เลย
คือพอค่าแรงมันสูงอย่างอื่นมันก็ขยับตามอย่างนี้ในมุมคุณ
ขวัญมอง เหมือนกับต้นทุนมันจะสูงขึ้นไงต้นทุนของผู้ประกอบการอะไรแบบนี้
มีนโยบายจะเพิ่มค่าแรงสี่ร้อยบาทต่อวันเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็คล้ายกันตัวเลขอาจจะไม่ตรงกัน
เขาก็เลยออกมาบอกว่าในส่วนของพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาจะทำในลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปตามสภาพเศรษฐกิจ
หัวใจหลักของรัฐบาลตอนนี้คือไม่ใช่ขึ้นทันที
แต่อยากจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
คุณชัชชาติบอกว่าพักเพื่อไทยก็จะทำแต่ค่อยขึ้น
ใช่ไม่ใช่ขึ้นพลวดเดียวสี่ร้อยอะไรแบบนี้
แต่พลังประชารัฐเขาบอกเลยว่า เขาทำเลย ทำเลย
ใช่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า ตามพื้นที่เศรษฐกิจของแต่ละจังหวัด

ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
วันนี้ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าว

ก็นักข่าวรอสัมภาษณ์หลังเสร็จสิ้นการประชุม
คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ

ก็ต่อมานะคะก็ส่งสารให้ความเห็น
ถึงการหาเสียงของทุกพักการเมืองนะคะ
ที่ชูนโยบายใช้งบประมาณรัฐจำนวนมากเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าอาจจะกระทบกับภาคส่วนต่าง
ก็ยืนยันว่าทุกรัฐบาลต้องดำเนินการภายใต้ระเบียบ
และกฎหมายด้านงบประมาณการเงินการคลัง

เพราะว่าก็มีนโยบายลักษณะแบบนี้กันแทบทุกพัก
จริงเหมือนกับแข่งกันเลยด้วยซ้ำอะ

ประมาณด้วยถ้าท่านได้เข้ามาเป็นรัฐบาล ทีนี้ค่ะพลังประชารัฐก็เลยออกมาชี้แจงค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายที่เสนอค่าแรงขั้นต่ำเสนอเงินเดือนของปริญญาตรี
จบอาชีวะอะไรแบบนี้นะคะ นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ ครับ
อย่างที่บอกค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน
รายได้ขั้นต่ำปริญญาตรีเดือนละสองหมื่นอะ
ครับผู้ที่จบอาชีวะหมื่นแปดอะ อืม ทางพรรค
พลังประชารัฐบอกว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลค่ะเป็นการปรับให้ทันกับค่าครองชีพ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อยืนยันว่าไม่กระทบกับผู้ประกอบการ
เชื่อว่านักลงทุนเข้าใจมีขั้นตอนไม่ได้อยู่ในโมเดลแบบเดิม
สนทิรัฐก็ตั้งข้อสังเกตว่าหลายพักก็เสนอเหมือนกันนี่
ไม่เห็นถูกว่าเลยไม่เห็นเป็นประเด็นเลยก็อาจจะเป็นเพราะคนคาดหวังกับพักพลังประชารัฐละมั้ง
ก็มุมหนึ่งก็ใช่อะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือคนก็อาจจะมองว่าก็
ไม่คิดว่าพักพลังประชารัฐจะออกมาลักษณะการให้ขนาดนี้ไง
เพราะแนวทางตอนแรกอาจจะไม่ใช่อย่างนี้แต่พอมาโค้งสุดท้ายนี่ประกาศตู้มเลย

ก็เซอร์ไพรส์พอกับคลิปของคันดิเดตนายกที่ขึ้นเวทีปลาใสฮะ
นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าใครจะหาเสียงยังไงก็ได้ค่ะเป็นเรื่องของแต่ละพรรค
พอมีรัฐบาลใหม่ก็ต้องมามีผู้ดูแลบริหารต่อส่วนตัวไม่ได้กังวลอะไร
มีสิ่งเดียวที่ฟังแล้วไม่พอใจก็คือมีคนมากล่าวหาว่าเศรษฐกิจของประเทศเสียหาย
ต้องเร่งเข้ามาฟื้นฟูเยียวยา
เศรษฐกิจก็ดีวันดีคืนต่างชาติ ทุกคนยอมรับว่าไทยอยู่ในจุดที่ดีที่สุด
ที่ผมฟังฟังแล้วคันหูก็คือว่า เศรษฐกิจเสียหาย
ต้องรีบเข้ามาเยียวยาฟื้นฟู ผมก็งงเหมือนกัน
ก็คันหูเลย ดูบรรยากาศการหาเสียงของแต่ละพรรคหน่อยนะครับ ฟังแล้วคันหูค่ะ
นี่เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับหลายพักก็ตระเวนช่วยผู้สมัครหาเสียงกันอย่างเข้มข้น
นี่คือเพื่อไทยครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งของพรรค
ก็ไปหาเสียงที่ภาคอีสานเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ
ไปที่ศรีสะเกดกับสุรินทร์ในวันนี้
โดยย้ำว่าพักเพื่อไทยจะแข่งกับตัวเองให้ได้มากที่สุด
ถ้าอยากให้พักเพื่อไทยไปทำงาน
ประชาชนต้องเลือกให้คะแนนท่วมท้นเกินจำนวนของสว
ที่คอสชเลือกเข้ามารอไว้แล้วสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
เพื่อไทยนี่เขาส่งสอสอสองร้อยห้าสิบเขตนะฮะ
พรรคประชาธิปัตย์วันนี้นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรค
ลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่ตลาดบางแคร์
ปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงคนนี้ฮะ ชูป้ายแบบไม่ต้อนรับเลย
บอกว่าไม่ต้อนรับพักการเมืองที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์

ว่าไม่หนุนพลเอกประยุทธ์ให้สืบทอดอำนาจต่อ
ต่อมาทางรองโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์ในชาวมีขวด
บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้หญิงที่มาถือป้ายประท้วง

เพราะว่าพักประชาธิปัตย์เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ส่งนายโกวิทลงสมัคร
นายโกวิทก็เลยไปช่วยพักพลังประชารัฐในการหาเสียงอยู่ในตอนนี้

ค่ะบรรยากาศอย่างที่เห็นก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ประชาธิบัติก็พยายามบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า
แต่ทางนายโกวิทธรณาเขาออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่อย่างนี้กล่าวหาเขา
เพราะพี่สาวภรรยาจริงแต่ตอนที่เขาอยู่ประชาธิปัตย์พี่สาวภรรยาคนนี้ก็ไม่เคยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์และตัวเขาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เขาไปประท้วงเนี่ยไม่เกี่ยวกับเขาและเป็นเรื่องของความคิดเห็นการเมืองส่วนตัว